คุณผู้ชมมาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันนะจ๊ะ
ผ่านเรื่องราวร้ายในชีวิตมานะคะ
ต้องบอกเลยว่าเธอเข้มแข็งมาก
แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจกับสื่อมวลชนแล้วคุณผู้ชมค่ะ
พร้อมกับเอ่ยปากเลยว่าเสียดายมากที่คุณพ่อเนี่ย
ไม่มีโอกาสได้เห็นเธอมีหลานให้กับเขานะคะติดตามกันค่ะ
ยกตำแหน่งลูกกระตันยูปีนี้ให้เลยคุณ
ที่สุดของที่สุดเลยนะคะซึ่ง

รู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถมีหลานให้คุณพ่อได้เห็นหน้า

ทำให้เธอเกิดความคิดแล้วก็วางแผนไว้ทันทีเลยว่า
เตรียมจะมีลูกในอีกสองปีข้างหน้าแล้วค่ะ
เพื่อที่จะทันให้คุณแม่ได้อุ้มหลาน
เพราะว่านั่นคือภาพที่เธออยากเห็นมากที่สุดนั่นเอง

หากในสองปีนี้เนี่ยเธอเกิดมีเบบีขึ้นมา

แฟนคลับก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ

จะใช่หนุ่มนักบิดเบนท์เรสซิ่งหรือเปล่า
ถามว่าพ่อของลูกคือใครคะแพทย์เล็งเอาไว้คนไหนเอ่ย

ถ้าเกิดเวลานั้นมันยังเข้ากันได้

เพราะว่าครอบครัวของทั้งตัวเองแล้วก็ฝ่ายชาย

คือจริงจะบอกว่าเร็วคงไม่เร็ว
เพราะว่าเรารู้จักกันมานานมาก
แล้วบ้านเขาก็ค่อนข้างดีกับเรามากอะไรอย่างนี้

เพราะต้องใช้เนี่ยมีแพมเพิร์ตค่ายา
มันค่านี่คือมันเป็นแผนของแพทย์

แต่พ่อของลูกจะต้องเป็นพี่เบ้นไหม

สอดเป็นร้อยล้านอยู่สามเดือน

มันวัดอะไรไม่ได้เลยสำหรับแพทย์
เลยคิดว่าโอเค

คือถ้าอีกสองปีแบบป่องขึ้นมานี่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ใช่ไหม

แค่อยากมีลูกให้ทันแม่แพทย์แค่นั้นเอง
อยากให้แพทย์อุ้มแล้วให้เขาอยู่ใกล้นอนกับแม่
แล้วอยากให้เขารูปอยากให้แม่แบบอวยพรทัน
พอพูดถึงลูกทุกคนก็อยากจะเห็นผัวแพทย์มาก
ซึ่งตอนแรกทุกคนก็เอ๊ะหรือจะได้นักร้อง

ทุกคนก็เลยแบบเออหรือจะเป็นเด็กแว้น

อารมณ์ดี แฮปปี้เป็นคนที่ให้สัมภาษณ์

คนก็อยากจะเห็นมากว่าใครจะเป็นพ่อของลูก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

เพราะว่าเธอก็ยังคงมีสไตล์ รออยู่ว่าเข้ากันได้ก็โอเค